คุณผู้ชมมาดูดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
เขาเดินทางออกจากฮ่องกงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
มีชาวฮ่องกงอยู่ในเรือเนี่ยประมาณสักสองพันกว่าคนได้นะคะ
ก็เดินทางออกมาตอนแรกเนี่ยนะเขาจะไปเทียบท่าที่กรุงมณิลาของฟิลิปปินส์ในวันที่สามกุมภาพันธ์
คือจุดหมายปลายทางของเรือสำรานลำนี้แหละ
ไปถึงฟิลิปปินส์ปุ๊บฟิลิปปินส์ไม่ให้เทียบท่า

เรือสำรานเขาก็ล่องทะเลไปเรื่อยครับทุกผู้ชมครับ
แวะท่านู้นแวะท่านี้ตามจุดหมายที่จะมีคนขึ้นลงต่อ
ถูกต้องแต่ว่าคือช่วงนี้หลายประเทศเขาเป็นกังวลเรื่องของโคโรนาไวรัสไง
ฮ่องกงเองก็เป็นหนึ่งประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยแล้วตอนนี้ผู้ติดเชื้อญี่ปุ่นเองก็ยังรับไม่ไหวคือเรือลำเนี้ย
จุดหมายปลายทางจะไปมณิลาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ไม่ให้เทียบท่า

งั้นประสานไต้หวันละกันขอไปเทียบไต้หวันในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ไต้หวันไม่ให้เทียบท่าอีกเอายังไงต่อดี อ่า
ญี่ปุ่นได้ไหมไปขอเทียบท่าที่โยโกฮาม่าของญี่ปุ่นในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ญี่ปุ่นบอกที่มีอยู่ตอนนี้ก็รับไม่ไหวแล้ว
คือเรือสำรานลำนี้เขายืนยันว่าผู้โดยสารบนเรือเขาไม่มีใครติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เขายืนยันแล้วค่ะ แต่แต่ละประเทศเขาก็ไม่มั่นใจ เขาก็มี มีมีเอ่อ
มาตรการของเขาที่เขายังต้องรับมืออยู่แล้วเขาก็ไม่แน่ใจเพราะว่า
ตอนนี้มันมีข้อมูลออกมาอีกว่าเรื่องกักตัวดูเนี่ยมันจะใช้เวลาแค่เจ็ดวัน
สิบสี่วันหรือยี่สิบสี่วันกันแน่ สุดท้ายแล้วเมื่อคืนมีข่าวว่าได้รับอนุญาตให้มาเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบัง
จังหวัดชนบุรีของไทย เท่านั้นแหละค่ะพอบอกว่าที่อื่นไม่ให้เทียบไม่เป็นไรเดี๋ยวไทยให้เทียบโอ้โห
โซเชียลนี่ถล่มเลยนะ ไม่มีหนังสือออกมา ใครเซ็นอนุญาต
มันมีหนังสืออนุญาตออกมาจนคนถล่มกันยกใหญ่จนสุดท้ายประมาณสักเกือบเที่ยงคืน
แล้วก็มีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีออกมาในช่วงเช้าอีกว่า
มีการสั่งการอย่างเป็นทางการชัดเจนแล้วนะคะว่า
เราไม่ได้อนุญาตให้เรือหรูลำนี้มาเทียบท่าที่แหลมชะบัง
ทำไมไม่กลับไปต้นทางใช่ไหม
เดิมเขาต้นทางมาจากฮ่องกงใช่ไหม
หรือว่าถ้าจะไปที่ไหนมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการคัดกรองเขาก่อน
ซึ่งตอนนี้ประเด็นเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ยผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ถ้าเอายอดผู้ป่วยแบบทั้งประเทศทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ทั่วโลกพุ่งไปอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า รายแล้ว